ต้นเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่จริงคือตามข่าวไม่จริง
คือน้องเนี่ยไปปฏิบัติธรรมอยู่มัศยิต
เขาบอกว่าตอนนี้เอาจริงตัวนางเองก็ยังไม่พร้อมจะเจอใคร
แล้วก็ยังไม่มีการรับงานอะไรทั้งสิ้น อืมนะฮะ
คือตอนนี้นางได้ออกประกันตัวมาในวงเงินห้าล้านบาทเนี่ย
แต่รู้แต่ว่าก่อนหน้านี้ผู้จัดการเขาก็คือพยายามรวบรวมเงินละครที่นางเล่นเล่นเอาไป
แต่ก็ไม่รู้ว่าการประกันห้าล้านเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
คือโชคชัยศรีที่เคยเล่าให้ฟังไปหนึ่ง
กับอีกอันหนึ่งคือนวลจันทร์

ใช่ไหมฮะทั้งสองหลังเลยเนี่ยก็บางคนบอกอ้าวประกาศขายทำไม
จะเอาเงินมาสู้คดีหรือจะหนีหรืออะไรหรือเปล่า

ก็ข่าวลือต่างนานาเกี่ยวตัวเขา

เมื่อวานนี้อ๋อเราก็ในในแง่ของเราคิด
นางก็ นางก็คงจะต้องรับอะทั้งจะเอาที่ไหนกินอะ
ใช่ป่ะครับล่าสุดนางก็บอกเลยบอกว่า
เฮ้ยจริงแล้วยังไม่มีการประกาศรับงานใดทั้งสิ้น
คือตัวนางยังไม่พร้อมที่จะเจอใครนะฮะ

คือนางเอาจริงๆนางก็ต้องใช้ เวลาอยู่กับตัวเอง

คือกว่าจะออกมาเจอคนได้นี่ยากมากนะใช่ตอบคำถามอะไรอะ

ถูกต้องคำถามมันถาโถมเข้ามาบางที

อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่านางไปอยู่ในเรือนจำสามเดือนนะ
บางทีก็ต้องฟื้นฟงฟื้นฟูอะไรหลายอย่าง
หรือเปล่า ถูกต้องนะฮะในเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็
นางอาจจะพี่ชาวว่าน่าจะออกมาแล้วอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองเนี่ย

อย่างเช่นการดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่แบบ
อาจจะต้องไปดูบ่อยหน่อยอะไรประมาณนี้
ทำให้รู้สึกจิตใจมีความสุขเพิ่มมากขึ้น
ก่อนที่จะไปพบกับผู้คนหรือว่าพบกับ
เพราะอย่าง น้อยเนี่ย ออกมาปุ๊บ พี่ๆนักข่าว
คนก็ต้องไปลุมถามแล้วอ้าวเงินอยู่ไหนอะไรยังไง

ซึ่งเวลาคำถามเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะ
ว่าจะถามได้ประมาณไหนตอบประมาณไหน

ว่าแฟนเก่าของนางที่แบบว่าเคยแต่งงานด้วย

เราก็ไม่มีใครรู้ความจริงสักคนหนึ่งว่าอะไรเป็นยังไง

เอาเงินประกันเอาใครเป็นคนไปประกันอะเป็น

เธอจะถามไหมล่ะ ขายบ้านเพื่อที่อะไร อืม หลาย

ขายบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวหลบหนีหรือเปล่า

หรือขายบ้านเพื่อที่จะเอาเงินไปต่อสู้คดีหรือเปล่า

ครับ แต่ถ้าเป็นอะไรเล็กๆสั้นๆอะ

แต่ละครยาวคงยาก

ถูกต้องปะล่ะ ค่ะ ก็ต้องรอ
เวลาไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอยืนยันนะ

กี้ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพแล้วก็

ลา

เวลา

เวลา
เวลา

เวลา

เวลา
บ

เวลา

ลา